รับมิวสิกวิดีโอเจ้าปัญหาของคุณแจ๊สชวนชื่น

คือปล่อยออกมาปุ๊บมีปัญหาตอนนี้ตอนแรกสุดเนี่ยก็คือ
สั่งถอดอ่อนก็คือเรียกว่าถอดออกจากสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหมด

สถานที่ท่องเที่ยวแบบทางประวัติศาสตร์นะคะ

คือท่าทางมันไม่เหมาะสมคนเขาก็ไม่พอใจกัน
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ
แจ๊สชวนชื่นก็ไปขอขมาที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็คืออนุสรสถานเรือใบในจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอโทษจริงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้ทุกคนสนุก
อยากให้เอ็มวีมันออกมาดูแล้วสนุกสนานเฮฮา
แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือว่าทำลายความศักดิ์สิทธิ์
ความสวยงามหรือว่าชื่อเสียงเกียรติยศของสถานที่ต่างที่เป็นที่สำคัญเลยจริงๆ
ค่ะ เพราะว่าอนุสรณ์สถานเรือใบเนี่ย
สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่พัทยานะคะ
เพราะว่าในอดีตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาถเสด็จพระราชดำเนิน
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์มาประทับ

ในกีฬาซีเกมครั้งที่ สี่ เมื่อปี สองพันห้า
ก็เลยเป็นสถานที่สำคัญของคนไทย
ค่ะซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปที่อนุสรสถานเรือใบ
ก็นี่แหละค่ะนำคณะมาขอโทษนายรณกิจเอกสิงห์
รองนายกเมืองพัทยาซึ่งก็ถือว่ามาเป็นตัวแทน
อิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา
ก็มาขอโทษนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียในพื้นที่
แจ๊สก็จ่อยนะเพราะว่าคือขอโทษแล้วก็จริง
แต่ว่าเรื่องของคดีความมันก็เกิดขึ้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาส่งนิติกรแจ้งความดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับไปแล้ว
ข้อหาก็คือทำอนาจารย์ในที่สาธารณะนี่แหละค่ะ

คุณอรัชพรใช้คำน่ารักนะ แจ๊สจ๋อย

คือถ้าใครที่เห็นบทบาทเขาผ่านทางหน้าจอทีวีก็จะรู้ว่าคุณแจ๊สเป็นคนตลก
คือเขาเป็นคนตลกเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนมีมุกขบขันตลอดเวลา
แล้วเพลงแต่ละเพลงเอาจริงนะแค่ชื่อวงเขาเนี่ย
ดิฉันก็คิดว่าเหนือจินตนาการแล้วที่จะคิดได้

ดิฉันยังจำได้เลยจบท้ายด้วยปาปิยองสปุตนิกอะไรนะ ใช่ไหม
แต่ชื่อเพลงจริงคือยับแม่
คือ ใช่ คือชื่อเพลงก็ผิดแล้วตอนขอ สองขออนุญาตถ่ายทำที่ถนนคนเดินที่เดียว
ไม่ได้ขอที่อื่นแต่ก็ไปถ่ายที่อื่นแล้วก็มีประเด็นคือ
มีนักเรียน โรงเรียนแห่งหนึ่งมาร่วมเต้นแล้วก็ไปถ่ายทำที่โรงเรียนแห่งนั้นด้วย ใช่
แต่ปรากฏว่าไม่รู้หรอกว่าชื่อเพลงชื่ออะไรแล้วท่าเต้นจะเป็นยังไง
เหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นคุณผู้ชม
เพราะว่าทางนายแพทย์กำจรตติยกวีประหลักกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
เป็นเรื่องที่แย่มากเป็นปัญหาสังคม
เพราะที่ผ่านมาก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจในทุกวงการ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงหนังโฆษณาละครทีวี
ไม่เคยตรวจสอบหรือเซ็นเซอร์เหมือนในอดีตที่ผ่านมา
แล้วก็มีเพลงสองแง่สองงามออกมาบ่อยครั้ง

ก็เลยมีการตั้งประเด็นว่าหลังจากนี้เนี่ย
เรื่องของเซ็นเซอร์กลับมาอีกครั้งดีไหม
เรามาเซ็นเซอร์ในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของชื่อเพลง
เรื่องของความเหมาะสมกันอีกครั้งดีไหม